คือแกพายเซิร์ฟบอร์ดไป
ไม่ค่อยเห็นนะที่พายเซิร์ฟบอร์ดไปตกหมึก ใช่
จู่ตกฮะตกเซิร์ฟบอร์ด

ไม่ไม่ไม่พูดออกไปเป็นคำอะทีแรกอะ ทีแรกจะแบบไม่รู้ว่าเป็น สโต๊กหรือเป็น มันว่ายน้ำไม่เป็นหรือมั้ง มันมัน มันมันตีขาเข้ามาก็ได้แล้ว แสดงว่ามันว่ายน้ำมันไม่มันไม่รู้จักการตีขาปู บอกไม่ถูก เอาเกาะ
โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมฮะคืออยู่ไกลอยู่เหมือนกันน่ะ แล้วกว่าจะจ้วงไปถึง ค่ะ
กว่าจะจ้วงไปถึงเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่คุณผู้ชม ไม่ใช่พายง่าย

แล้วธนกฤษคนที่เป็นพลเมืองดีก็โยนชูชีพไป

เหตุเกิดเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าเลยแปดโมงเช้า

ตรงนี้คืออ่าวดงตานอำเภอสัตหีบที่ชนบุรีครับ
หลังจากโยนชูชีพให้ลุงเปี๊ยกแกเกาะเอาไว้ได้เนี่ย
ธนกฤษพลเมืองดีก็ใช้เชือกผูกกับเซิร์ฟบอร์ดเอาไว้ครับ
นี่ ลากมาละลากมาละ เนี่ยลากเหรอ โอ้โห
ลากมาจนมาถึงฝั่งครับ

ช่วยลุงเปี๊ยกขึ้นมาบนฝั่งได้อย่างปลอดภัย
เป็นอาชีพเขาอยู่แล้วถูกป่ะแล้วพอมาเห็นแบบนี้
เขารู้วิธีการช่วยหมดเลยแล้วเซิร์ฟบอร์ดลุงเปี๊ยกคือมันคว่ำไปแล้วอะ
นี่นี่ลอยเข้ามาแล้วถึงฝั่งแล้วคุณผู้ชม
ถามพี่ธนกฤษพลเมืองดีเล่าให้ฟังว่า
ตอนนั้นผมมานั่งอยู่ริมทะเลเห็นลุงเปี๊ยกตกจากเซิร์ฟบอร์ดแล้วนะ
ขึ้นมาจากทะเลไม่ได้ตอนแรกคิดว่าเออเดี๋ยวลุงแกน่าจะขึ้นมาเองได้แหละ
ผ่านไปสักพักก็เอาใจช่วยอยู่อ้าวลุงขึ้นมาไม่ได้
ท่าที่อ่อนแรงคล้ายจะจมน้ำแล้วล่ะ ธนกฤษก็เลยไปยืม surfboard
จากหน่วยทหารเรือครับแล้วก็พายพายพายจ้วงเข้าไป
จนไปถึงตัวลุงเปี๊ยกครับ
ผมมานั่งสูบบุหรี่ตรงทะเลครับแล้วเห็นลุงเขาพายพายอยู่ครับปกติ
ครับแล้วสักพักก็ได้ยินเสียงตู้มลงไปเนี่ยครับ
หันไปมองลุงเขากระโดดลงไปผมก็นึกว่าไม้พายหรืออะไรเขาหล่นลงไปครับลุง
ลงไปเก็บแล้วผมเห็นว่าเขาขึ้นไม่ได้นานครับ เขาอยู่กลางทะเลเลยเหรอ?
ครับอยู่กลางประมาณกลางร่องเนี่ยพี่ อ่าครับ น้องก็เลยรีบออกไปช่วยเขา ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดธนกฤษนี่ คือยังหนุ่มยังแน่นไงอืม
อายุยี่สิบหกก็ยังพายไหวจ้วงไหวไปช่วยลุงเปียก
มีทักษะได้รับการฝึกมา ใช่เป็นไลฟ์การ์ดเออ
ส่วนกู้ภัยก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เห็นลุงเปี๊ยกแกพายเซิร์ฟบอร์ดออกไปตกหมึกกลางทะเล
น่าจะเป็นลมหน้ามืดครับคุณผู้ชมตกจากเซิร์ฟบอร์ดไปขึ้นมาเองไม่ได้
เพราะว่าลุงแกก็อายุหกสิบเอ็ดแล้วมีอาการปวดหลังด้วย
จุดที่ตกก็ห่างจากฝั่งมากก็เลยลอยคอเกาะเซิร์ฟบอร์ดเอาไว้แบบนั้น
เกือบจะหมดแรงอยู่แล้วดีว่าน้องธนกฤษเนี่ยไลฟ์การ์ดเนี่ยไปเห็นแล้วก็ช่วยมาได้
เปี๊ยกหลังจากที่เจ้าหน้าที่ช่วยขึ้นฝั่งมาได้ครับ
เปี๊ยกแกก็บอกว่าก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรเดี๋ยวขอขอกลับบ้านก่อนนะ
ลุงขอกลับบ้านก่อน ขี่ มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเออ เหรอ
เลยคือห่างจากไอ้ตรงอ่าวตรงนี้อ่าวดงตาเนี่ยไม่ไกลมากนัก

แล้วก็ใส่เสื้อพยุงตัวเสื้อชูชีพด้วย
เออหรือไม่ก็หาใครไปเป็นเพื่อน